ไปดูกันหน่อยครับภาพวงจรปิดจับวินาทีตอนเกิดเหตุได้
เที่ยงสองนาทีจะเห็นนะครับว่ามีกระบะคันนี้เขาขับมา
แล้วจุดนี้มันจะเป็นเหมือนกับทางรถไฟ

นี่นะฮะ เห็นไหม
รถไฟมาแล้วชนเต็มลำเลยครับ
เจ้าหน้าที่ก็เลยรีบไปตรวจสอบและช่วยเหลือรถกระบะคันดังกล่าว
หลังจากขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณที่ สามสิบ
เส้นกรุงเทพสุไงโกลกเขาเดินทางมา
แล้วก็ปรากฏว่าวิ่งอยู่บนรางรถไฟรางนี้
ตรงจุดนี้คืออยู่ระหว่างสถานีวัดควรมีดจนะ

จุดนี้เขาเรียกว่าเป็นถนนพาดทางรถไฟ
เข้าบ้านป่าชิงเป็นเหมือนทางลักผ่าน
ก็คือว่าไม่ได้มีรั้วกั้นไม่ได้มีเครื่องกั้นแบบจุดอื่นนะครับ
รถก็อาจจะข้ามไปข้ามมาได้
แล้วก็เลยชนเข้ากับกระบะอย่างจัง
มอเตอร์ไซค์ที่ขี่ตามมาก็โดนด้วยครับ
มีคนเจ็บสามคนในจำนวนนี้เป็นผู้หญิงสอง
ซึ่งสาเหตุก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบเพิ่มเติม

ซึ่งล่าสุด เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เขาคาดว่าคนขับกระบะซึ่งเป็นคนนอกพื้นที่
อาจจะไม่ชำนาญเส้นทางแล้วก็ไม่ทันได้มองว่ารถไฟกำลังวิ่งมา
ก็เลยหลบไม่พ้นคือเขาขับข้ามมาพอดีด้วย
ถนนจุดนี้เป็นทางตัดข้ามทางรถไฟ
เคยเกิดอุบัติเหตุรถไฟชนรถยนต์หลายต่อหลายครั้งนะครับ แต่ก็ยังมีประชาชนใช้ทางนี้ค่อนข้างมากนะครับ
และในวันที่เกิดเรื่องเนี่ยนะครับก็เหมือนเดิมฮะรถรถก็วิ่งคนก็ใช้รถไฟก็มา
ปกติแล้วจะมีบริษัทเหมืองของเอกชนจ้างคนมาคอยดูแลความปลอดภัย
ให้กับคนที่ใช้ถนนบริเวณนี้
แต่ว่าช่วงหยุดเสาร์อาทิตย์จะไม่มีคนมาเฝ้า
ก็เลยมาเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุรถไฟชนรถเข้าอย่างจัง

จากป้ายติดเตือนแล้วปกติจะมีคนมาเฝ้าด้วย